ก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็คลั่งเหมือนกัน ถือปืนเนี่ยนะยิงปืนขึ้นฟ้าจ่อศีรษะตัวเอง
เดินรอบหมู่บ้านเลยค่ะนะตำรวจต้องไปบุกชาร์จเพื่อจับกลุ่มตัวนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วหลังจากที่เขาชาร์จตัวไว้ได้เนี่ย
เดี๋ยวท่านรอฟังนะตำรวจที่เขาไปรองับเหตุเนี่ยค่ะ
โอ้โหการดูคดีวิเคราะห์คดีต่างของเขาเนี่ยเขาดูยังไงนะครับ

ยิงเลย ยิงเลย โอเคโอเคหนูใจเย็นใจเย็นกุญแจมือพี่กุญแจมือใจเย็นใจเย็นครับ มึงยิงกูเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรใจเย็นแนวปืนแนวปืนตัวเอง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ไปกูเจ็บ กูเจ็บ แนวปืนตัว นี่ฮะ วินาทีที่ตำรวจเข้าชาร์จตัวผู้ชายคนหนึ่งคุ้มคลั่ง
ศีรษะตัวเองมียิงปืนขึ้นฟ้าด้วยนะครับ
ใช้เวลาหยุดสามสิบนาทีได้นะครับ
เกลี้ยกล่อมกันพยายามบอกให้สงบให้วางปืน
แล้วก็เข้าไปชาร์จตัวนะครับ

ตำรวจสพระเบาะไผ่ได้รับแจ้งเหตุก็เลยไปที่เกิดเหตุ
ตรงนี้ครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สาม
ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ผู้ชายคนนี้ครับนี่ฮะที่ถืออยู่ในมือนั่นคือปืนนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้ว
สุดท้ายก็ชาร์จเอาไว้ได้ ไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้ออะไรเกิดขึ้น
แต่ดูภาพก่อนจะถึงตัวก็น่ากลัวอยู่
เราได้คุยกับตำรวจที่เข้าไปชาร์จตัวตรงนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
หลังจากสพระเบาะไผ่ได้รับแจ้งเหตุไปถึงก็เจอผู้ชายสวมเสื้อสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีเทา
ยืนถือปืนจ่อศีรษะตัวเองเดินไปเดินมาอยู่ที่หมู่บ้าน
โวยวายอยู่คนเดียวตรงจุดสนามย่าในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็กลัวกันหมดไม่มีใครกล้าออกมาจากบ้านเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายธาราดลอายุสามสิบหกปีครับเขาเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะ
ไปตรวจค้นในบ้าน มีปลอกกระสุนปืนขนาดต่างๆตกเกลื่อนกระจายรอบบริเวณบ้านเลยนะครับ
นี่คือบ้านของเขาเองนะฮะที่อยู่ในหมู่บ้าน แล้วมีขวดเหล้าอยู่สองแบนด้วยนะ
มีปืนอีกนะครับอ่าคือสองแบรนด์ที่อยู่บนโต๊ะเนี่ย
แรกเป็นขวดเปล่าอีกแบนหนึ่งนี่มีเหล้าอยู่เต็ม
เลยนะครับ ส่วนปืนนะครับมีสองกระบอกเป็นปืนพกแบบ
กาซีนหนึ่งกระบอกปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกแล้วที่
บ้านนะครับยังมีปืนสั้นบีบีกันหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนลูกซองอีกยี่สิบกว่านัด

ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้านคนเดียวแล้วอยู่อยู่
ก็เดินเข้ามาเอาปืนในบ้าน แล้วก็เดินออกไป
ตอนนั้นภรรยาบอกว่าก็ไม่กล้าถามสามีว่าจะเอาปืนไปไหนไปทำอะไร
จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็อ้าวเนี่ยฮะอยู่แบบเนี้ย
โม่งชาวบ้านก็กลัวกันหมดไม่กล้าออกจากบ้านนะครับ
เธอก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาช่วยเหลือ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าหลังได้รับโทรศัพท์จากภรรยาของคนก่อเหตุ
ก็แจ้งตำรวจให้มาช่วยระงับเหตุ มาถึงช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณสามสิบนาที
นายธรดลก็เริ่มสงบตำรวจจึงตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัว
แล้วก็แย่งปืนมาได้นะครับผู้ก่อเหตุมีอาการเครียด
แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ก่อเหตุขึ้น

เขาบอกว่าแฟนเขามีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้า
เราก็เลยยิงเอาปืนขึ้นฟ้าเลยอยากจะให้มาช่วยคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อยปัญหาคือเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ
เห็นบอกมีปัญหาเรื่องงานเรื่องงานงานแล้วโรคซึมเศร้าเรื่องความคิดเก่าของเขา
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไม่มี
ก็เอาเป็นว่าสามารถชาร์จตัวไว้ได้นะครับไม่มีใครได้รับ
อันตรายอะไรรวมทั้งคนที่ก่อเหตุเองด้วยนะครับ หลังจากที่
ระงับเหตุได้เนี่ยสิบตำรวจเอกลือชัยโรจนเดชโพคินนะครับ
เป็นผบหมู่ป้องกันปราบรามมาช่วยงานสืบสวนที่สพรบภัย
นะครับซึ่งมาระงับเหตุด้วยได้นำภาพเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ใน
นำฟื้นตัวเองนำฟื้นตัวเองเก็บฟินด้วยค่ะใช่ค่ะ

กระสุนก็หมดตั้งแต่ทางนั้นแล้วครับแล้วเขาเขาเล็งใส่ผมแล้วแต่เขายิงไม่ได้ ใช่แล้วก็ แล้วก็พอ ยิงไม่ได้
มีกระเป๋า อืม แต่กางเกงเขาล้วงหลายทีไม่มีกระเป๋าก็เลยเห็นว่ามีอะไรหรืออย่างประชาชนที่ผมดักอยู่ตรงนู้นด้วย
กลัวว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเป็นคนเดียวดีกว่าก็เลยก็คือคิดว่าเขาไม่มีอาวุธแล้วก็เลย
สิบเปอร์เซ็นต์นี้เลยตัดสินใจ
เนี่ยฮะสิบตำรวจเอกลือชัยนะครับ

ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ย
แล้วก็พิมพ์ข้อความเอาไว้บอกว่า
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนคุ้มคลั่งยิงปืนขึ้นฟ้าก็เลยไปตรวจสอบ
ไปถึงก็ยังยิงขึ้นฟ้าอยู่อีกหลายนัดแล้วยิงมายังทิศทางที่เราอยู่จนกระสุนหมด
จึงเดินลัดสนามย่าเข้ามาจะยิงเราใกล้
แล้วก็เห็นปืนแขวนสไลด์แล้วก็รู้ว่ากระสุนหมดก็เลยเข้าไปพูดคุยเพื่อจับกลุ่มดี
เพราะว่าตอนที่บุกเข้าถึงตัวจะเห็นว่าเขาก็เหมือนกับ ชักปืนยิงด้วยนะแต่กระสุนหมดนะครับ
ตำรวจเอกลือชัยบอกว่าเราไม่ใช่คนไร้เมตตาเพราะก่อนเข้าจับ
เราใช้ปืนสงครามเล็งหัวเขาไว้ตลอดแต่พอเห็นเขาเอ่ยถึงลูก
เราจึงเห็นแก่ลูกของเขาเพราะถ้าเราคิดจะวิสามันคงยิงทิ้งไปเป็นสิบรอบแล้ว
นี่นะฮะสิบตำรวจเอกลือชัยที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าสาเหตุที่กล้าเข้าแย่งปืนเพราะสังเกตเห็นแล้วว่า
ผู้ก่อเหตุตอนที่ยกปืนขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีกระสุนแล้ว

เนื่องจากลำกล้องค้างลำแล้ว แล้วดูจากการแต่งตัวของคนก่อเหตุ
ใส่เสื้อผ้าคล้ายกับชุดกีฬา เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเนี่ยอย่างเงี้ยนะ
ไม่น่าที่จะมีอาวุธพกติดตัวไว้อีกก็เลยตัดสินใจเข้าไปชาร์จตัวแล้วก็แย่งปืนได้เนี่ยฮะ
เพราะว่าเกรงว่าถ้าปล่อยยืดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะมีอะไรบานปลายกว่านี้
ก็ถูกควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพระเบาะไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีก็ต้องว่ากันต่อไป ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะ
บอกโอ้โหตำรวจนี่ใจถึงจริงนะเขาไปแย่งมาได้อย่างนี้
เพราะว่าจะเห็นภาพว่าเหมือนกับเขาเล็งขึ้นมาใช่ไหมตอนจะถึงตัว
แต่ตำรวจบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาสังเกตลักษณะปืนและลำกล้องลำกล้องเนี่ย
คือมันกระสุนหมดแล้วก็เลยกล้าเข้าไปโอ้โหอันนี้ประสบการณ์ล้วนจริง